เรื่องของฟุตบอลไทยก็ว่ากันหน่อยนะครับศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะหยุดไปก่อนแต่ว่าตามไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้ก็จะเป็นเดือนกันยายนที่จะกลับมานะครับ
แต่ต้องดูว่าจะกลับมาเร็วกว่านั้นได้หรือไม่
เรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็นข่าวแทบทุกวี่ทุกวันเรื่องของการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมครับ
แล้วก็คอนเฟิร์มกันไปแล้วว่าพลาดเป้าในการคว้าตัวเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางจากเชียงรายยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาลเลย
ว่ากันว่าห้าสิบห้าล้านบาท ซึ่งที่พลาดไปเนี่ย
เนื่องจากคนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือนายมิติติยภัยรัฐประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
จะปล่อยไปเล่นในต่างประเทศเท่านั้นเองนะครับ
ล่าสุดครับทางเมืองทองเนี่ยก็ได้เบนเป้าไปที่กองกลางริมเส้น